ตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยก่อนที่จะเดินทางไปเยือนทีมชาติอิรักครับ

ล่าสุดนั้นก็มีการพูดคุยกับทางพิซิโก้
กิติศักดิเสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกศรทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่า
จะเรียกนักเตะมารายงานตัววันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ด โมงนะครับ
ก่อนเดินทางไปอีรานในช่วงเช้าวันต่อมา
สภาพอากาศที่อิราณนะครับจะเย็นกว่าเมืองไทยเล็กน้อย
อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส
การวางตัวสิบเอ็ดคนแรกทั้งสองนัดก็มีในใจบ้างแล้ว
แต่ขอดูความพร้อมในช่วงโค้งสุดท้ายหลังจากจบการแข่งขันไทยลีก
วันนี้จะมีการแข่งขันช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
เพื่อเช็คว่าใครมีอาการบาดเจ็บหรือไม่ครับ
โก้ยอมรับว่าตื่นเต้นเป็น พิเศษพูดถึง
ถ้ายังจำกันได้ซิโก้สมัยที่เป็นนักเตะเคยเจอกับเกาหลีใต้มาแล้วนะครับ
ซึ่งครั้งนั้นซิโก้ในสมัยที่เป็นนักเตะเนี่ยเป็นผู้ทำประตูขึ้นนำด้วยนะครับ
แล้วก็เขานั้นในฐานะโค้ชมาในปัจจุบันนี้
ก็หวังว่าจะผ่านนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้แหละครับ

แม้จะรู้ว่าไม่ใช่งานง่ายกับเกาหลีใต้ที่ขนผู้เล่นดาวดังมาเพียบเลยครับ
เรื่องการจำหน่ายบัตรนะครับตอนนี้โอ้โหไม่ไหวครับ
กระแสแบบนี้นะครับแล้วเปลี่ยนสนามแข่งขันมาใช้สนามสุพัชราไสยนะครับ
ก็มีการสอบถามไปยังนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาสมาคมนะครับ
ในฝ่ายต่างประเทศของสมาคมฟุตบอลก็บอกว่า
ต้องการให้มีการเซ็นสัญญาเป็นรายละอักษร
ยังเป็นทางการจากทั้งสองฝ่ายของสมาคมฟุตบอลทั้งเกาหลีและไทยก่อนนะครับ
รวมไปถึงฝ่ายจัดการแข่งขันซึ่งจะมีการเซ็นสัญญากันในวันนี้
เพื่อเป็นการการันตีนะครับว่าจะมีการแข่งขันขึ้นจริง
แล้วคาดว่าจะเปิดขายตัววันพรุ่งนี้แทนนะครับ
เวลาคอนเฟิร์มมาจากทางไทยรัฐนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับซึ่งยังยืนยันเวลาเดิมครับ

ส่วนเรื่องของราคาตัวก็พูดกันมาเยอะเลยนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระแสโลกโซเชียลนะครับ
ซึ่งหลังจากมีการประกาศขายมาก่อนหน้านี้
โดยเฉลี่ยแล้วถือว่ามีราคาสูงกว่านัดก่อนหน้านี้
ล่าสุดนะครับบางคนก็ออกมาวิเคราะห์ว่าการที่ราคาตั๋ว ราคาตั๋วสูงขึ้น
เกิดจากจำนวนที่นั่งในสนามลดลงครับ
เพราะว่ามาครั้งนี้ไม่ได้ไปเตะที่ราชมังคลานะครับ
แต่มาเตะที่สนามสุพัชลาศัยซึ่งมีจำนวนที่นั่งนั้นน้อยลงครับ
แต่ว่าในเมื่อปีที่แล้วถ้าหากไปเทียบดูนะครับ

ไทยเจอกับแคมมารูนนัดนั้นครับ
แข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานบัตร
ขายอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท ห้าร้อย หนึ่งพัน และ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ทั้งที่แคมารูนที่เจอกับไทยในครั้งนั้นอันดับโลกเนี่ย

ถือว่าต่ำกว่าเกาหลีใต้นะที่อยู่อันดับที่ห้าสิบเจ็ดของโลก
ถือว่าเกาหลีใต้เนี่ยที่มาอุ่นกับไทยครั้งนี้

อยากให้ดราม่าในโลกโซเชียลก็มีคนเขียนเอาไว้
เราก็หยิบยกเป็นประเด็นที่เขาทำได้ดีนะครับ

อยากให้แฟนบอลนั้นตั้งเป้าเชียร์ทีมชาติไทย
อย่าคิดถึงเรื่องของราคาตัวครับ
กันหน่อยนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดครับ

ทางไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ครับ
ในเวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งก็เปิดไทยรัฐทีวี
แล้วก็นอกจากนี้ก่อนเกมการถ่ายทอดสดเนี่ย
เราจะมีการพรีวิวแมชด้วยใช่ไหมครับคุณวรปัต

ทีมชุดใหญ่ไปเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกันได้ครับ
ส่วนกรณีของไทยในบอลโลกรอบคันเลือกที่ถามว่า

กันหน่อยนะครับที่เราเคยเสนอข่าวกันไว้
เหลือทั้งหมดอีกสิบเอ็ดเงื่อนไขนะครับ
ดังนั้นเนี่ยลองดูให้ดีที่ผมเสนอไปนะครับ
ไทยนั้นยังมีผลการแข่งขันที่ไม่ชนะเขา
กรณีเข้ารอบเป็นที่สองของสาย
นับดูให้ดีที่มีทั้งหมดอีกสี่กลุ่ม
ดังนั้นนะครับไทยยังไม่เข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ

คูเวทจะมีแต้มเยอะสุดเต็มที่ก็คือสิบคะแนนเท่านั้นนะครับ

ดังนั้นเนี่ย ไปดูในกลุ่มที่เหลือที่ผมย้ำเอาไว้นะครับ
และที่สำคัญนะครับเงื่อนไขที่ไทยมีโอกาสจะเข้ารอบที่สุด
ก็คือเงื่อนไขที่สี่ครับจอแดน
ไม่ชนะบังคลาเทศซึ่งเกิดขึ้นแทบจะไม่ได้
เพราะบังกลาเทศนั้นเป็นทีมอันดับสุดท้ายของตารางนะครับ
ดังนั้นเนี่ยโอกาสของไทยนั้นเรียกได้ว่า
ขอแค่หนึ่งข้อจากทั้งหมดสิบเอ็ดเงื่อนไขที่ขึ้นทางหน้าจอนั้น

แต่ในทางของทางปฏิบัติเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
ก็รอลุ้นกันได้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ครับ